เอามาต่อที่เรื่องของตัวเลข
อันนี้เป็นแบบเมดเล่เลยละกัน

พ่อปู่ก็ให้มาบ้างไฟสิบสี่ลูก

เมื่อกี้ใกล้เคียงอะนะ ใช่ไหม
เพราะผมนั่งนับอยู่ตั้งแต่ลูกแรกถึงลูกสุดท้าย

ที่ผมเห็นนะ แน่นอน แน่ใจนะว่าครบ

แล้วชาวบ้านเห็นกี่ลูก เหมือนกัน

ไปดูกันหน่อยเดี๋ยวผมพาไปดูให้คุณสองคนช่วยผมเล่าด้วย

กลุ่มผู้ประกอบการจังหวัดชายนาฏเขาร่วมกันจัดงาน
วรรค์ครับรวบรวมเป็นฟู้ดทรัคร้านค้า
ร้านขายเสื้อผ้าไปจัดงานเพราะว่าเขามีเรื่องของ

เขาก็จะไปใช้ชื่องานว่าชิมช็อปกัน
อะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ
แต่ว่ามันสะดุดตาที่ร้านร้านหนึ่งชื่อว่าร้านใบเดียวเปลี่ยนชีวิตนี่คุณผู้ชมดูร้านนี้นะฮะ
เป็นแผงขายลอตเตอรี่ยกต้นกล้วยจริงมาตั้ง

มีหุ่นชุดไทยไปแขวนตั้งน้ำดงน้ำแดงตั้งเครื่องเส้นไหว้

ดึงดูดให้ลูกค้าไปซื้อลอตเตอรี่เขา
บอกว่าไม่ต้องไปขอเจ้าแม่ตานีที่ไหน
มาที่นี่ขอปุ๊บได้ปั๊บซื้อเลย
บาทเท่านั้นตรงตามราคาหน้าสลากนะฮะไม่มีโกงราคา
เจ้าของร้านบอกว่างานนี้คุณผู้ชมยอดขายดีมากกว่าตั้งแผงโล่ง
พอเอาต้นตานีเอาชุดไทยไปตั้งไว้
คนแบบเฮ้ยคนซื้อดีมากเลยอะ
คือไม่ต้องไปขอตานีที่ไหนตรงนี้แหละ

อันนี้ก็ขายดิบขายดีกันไป
แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้ให้เลขมาเขาแค่ให้ดูบรรยากาศ
แต่ว่าหลังจากนี้ตัวเลขมาแล้ว
คุณผู้ชมไปกันที่จุดที่คุณทัศนัยเข้าไปทุกที่
ไปรายงานมาที่วัดวัดหลวงพ่อพระสัย
เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคาย
หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือวัดโพชัยพระอารามหลวง
เนี่ยหลายคนก็เข้าไปนะคะ
ไปทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล
หลังจากนั้นก็ไปร่วมซื้อที่ดินถวายวัด
แล้วก็บางคนก็ไปเช่าวัตถุมงคลกลับไปบูชา
แต่คุณคะบางคนค่ะไปหาซื้อ
ไปซื้อลอตเตอรี่ที่วัด ซื้อเลขอะไรคุณ
จำนวนบ้างไฟพญานาคที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนองคาย

คือข้อมูลไม่ตรงกัน
แต่ว่าบางคนเขาก็นับได้ก็ตามนั้นแหละ
แต่ถ้าเกิดว่าเอาข้อมูลจากสมาคมวิทยุสมัครเล่นจังหวัดน้องคายเนี่ย

เขาบอกว่าปีนี้บ้างไฟพญานาคขึ้นที่อำเภอรัตนวาปีเนี่ยมากที่สุด
คือ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ลูก
ตั้งแต่หกโมงครึ่งที่ท่าม่วง

ขึ้นที่บ้านหนองแก้ว แปดสิบหก ลูก
บ้านน้ำเป เจ็ดสิบเจ็ด ลูก

บ้างไฟพญานาคขึ้นแปดสิบสี่ลูก

ปีนี้มีบ้างไฟพญานาคขึ้นน้อยกว่าปีก่อน
เพราะสาเหตุเนื่องจากว่าน้ำลงน้ำมันลงน้ำลง
น้ำลงก็เป็นความเชื่อสู่บุคคล
ก็แอบมีตัวเลขตรงกันอยู่เล็กน้อย
ของดิฉันบ้างนะคะไม่ไปก็ไม่ได้เลยล่ะค่ะ
ที่วัดสว่างอารมณ์ที่นครปฐม
เซียนตัวเลขเนี่ยต้องไปให้ได้จริง

ก่อนวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ

ตีเลขเอียงซ้ายเอียงขวา
พิจารณาไปตามจินตนาการของแต่ละคน
เจ้าหน้าที่วัดต้องจัดระเบียบกันเลยทีเดียวนะ

แถมต้องติดป้ายด้วยเขียนตัวโตว่า

กลัวเลขเคลื่อนพอชนทีปุ๊บ

พอส่องอ่างน้ำมนต์กันเสร็จก็ต้องไปเขย่า

ผู้ชมใจเย็นนิดนึงสำหรับใครที่ดูอยู่
ถ้าเกิดเห็นในอ่างน้ำมนต์เองคุณก็ตีเอาเอง

เพราะเราไม่สามารถจะพูดเรื่องของตัวเลขออกอากาศได้

เอาไปต่อที่วังนาคินเกาะคำชโนธ

เข้าไปถึงตรงนี้และต้องต่อแถวอีกยาว
ออกมาข้างนอกอีกคนไปเยอะมากเลย

ทั้งคนในพื้นที่นักท่องเที่ยวเองก็ดี

ขับรถแวะคำชโนธก่อนแน่นวัดมากนะฮะ

พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา

ขูดเลขขูดเลิกอะไรกันไป

เขาก็มีการลำบวงสวงของนาคน้อยต่างนะฮะ

คุณผู้ชมมองเองว่าเห็นเป็นเลขอะไร

นาคน้อยคำชโนธพาไปชี้เห็นชัดแบบนี้เลย

ที่นี่คนเยอะมากแล้วเลขก็เยอะมากเหมือนกัน

คุณผู้ชมขยับเข้าไปหน่อยเกาะเจ้าแม่นาคี

ไปที่กลางฝ่ายท่ามะนาวค่ะ
นั่งเรือไปสักประมาณสิบนาทีก็ถึงนะ

มีการนำชุดสีเหลืองทองอร่ามเลยนะครับ
เปลี่ยนแทนชุดเดิมสีขาว

ไม่ใช่น้ำตาฟ้าน้ำตาเทียนค่ะคุณ นี่

เอามาถ่ายแบบนี้นะ เออเนี่ย ชัดนะเนี่ย

บางคนบอกว่าไหนก็ไปถึงแล้ว

ผมเพิ่งเห็นว่าขันน้ำมนต์ที่คำชโนธนะ
เลขไปตรงกันกับที่เนรคอร์สบอกเลย

ก่อนแล้วกัน นี่คำชะโนดนี่เป๊ะเลยเห็นไหม ถูกต้องถูกต้อง ที่ไหนนะที่ไหนนะ คุณถึงขั้นทำสถิติให้เลยทีเดียว เอาต่อต่อไปคน

ตามชาวบ้านเขาไปที่วัดอุดมธัญวาสกันหน่อยสิ
อยู่ที่ตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูง

ขอโชคลาภเจ้าแม่ตะเคียนทอง

ทั้งสิบสี่ต้นนี้เนี่ยนะขุดได้จากคลองหลังวัด
หลังจากที่มีเจ้าแม่ตะเคียนมาเข้าฝัน
บอกให้ท่านช่วยนำครอบครัวเจ้าแม่ทั้งสิบสี่ต้นขึ้นจากน้ำให้หน่อย
ก็เลยต้องจ้างรถแบ็คโฮลมาขุดขึ้นมาค่ะ
จากนั้นชาวบ้านก็มาขอโชคลาภถูกรางวัลกันไปมากหลายงวดเลยทีเดียว
กลายเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านช่วงวันที่หนึ่งช่วงวันที่สิบหกไปกันยกใหญ่เลยนะคะ
โรยแป้งทั้งรูปถูหาตัวเลขกันเพียบเลยค่ะ
ต้นแต่ว่าดอกมะลิมันก็เรียงกันเป็นเลขเหมือนกันเห็นไหม
เลขอะไรคุณผู้ชมดูเอาอันนี้ไม่มีน้ำตาเทียนแต่ว่าเป็นดอกมะลินะครับ

ยังหยุดไม่ได้ไปต่อที่วัดโพธิสัตว์ในตำบลโคกรุงอำเภอแก้งคอที่ชายภูมินะฮะ
เป็นวัดเก่าแก่ประจำหมู่บ้านจุดนี้คนสนใจอยู่ที่ต้นมะพร้าว
ปลูกอยู่ริมกำแพงวัดอายุเฉียดร้อยปีต้นนี้นะครับ
ร่ำลือกันว่าเป็นมะพร้าวศักดิ์สิทธิ์แปลกกว่ามะพร้าวที่อื่น
ตรงที่มันไม่ยอมทิ้งทางมะพร้าวลงมาเลยมันไม่ยอมทิ้งทางมะพร้าวลงมาเลย
จะเหี่ยวแห้งแล้วก็ตามติดอยู่กับต้นอย่างนั้น
นี่เยอะแยะมากมายทีเดียวคุณผู้ชมดูสิมันเยอะมากนะฮะ
ชาวบ้านต้องคอยใช้เชือกผูกแล้วก็ดึงทางมะพร้าวแห้งลงมา
ทุกปีช่วงออกพรรษาจะมีพิธีทำบุญต่ออายุให้กับต้นมะพร้าวด้วย
นะครับนอกจากต้นมะพร้าวยังมีต้นตาลแล้วก็มะขามด้วยปลูกอยู่
เป็นหมู่สามต้นติดติดกันชาวบ้านก็เชื่อว่ามันเกี่ยวพันกัน
เป็นพ่อแม่ลูกกันนะแล้วก็ต้นไม้ทั้งสามต้นนั้น
ปกปักรักษาหมู่บ้านให้สงบร่มเย็นกันมาจนถึงปัจจุบัน
เป็นมะพร้าวศักดิ์สิทธิ์ธรรมดาชาวบ้านก็ต้องเอาแป้งไปรูป
ไปหาเลขขอโชคขอลาบกันบางคนก็เห็นแล้วก็ไม่ยอมบอก
เพราะกลัวจะเคลื่อนแต่บางคนก็บอก
และที่บอกมาอีกแล้วครับคุณผู้ชม
เลขมันตรงกันกับที่คำชโนธแล้วก็ที่เนรคอร์สให้มา
ตรงกันเป๊ะเลยนะฮะเดี๋ยวพิมพ์บอกให้แล้วกันนะครับ
อีกที่หนึ่งคุณค่ะก็ตรงเหมือนกัน
ตรงกับที่คุณบอกคือที่นี่ใช่ไหม
กับพี่เนรคอร์สพาไปที่จังหวัดระยองฮิ
เนี่ยคุณมหาสวนนี้เป็นสวนของนางสมศรีมหาเขต
อยู่ที่ตำบลตะพงอำเภอเมืองระยอง
เธอบอกว่าเธอไปปลูกต้นกล้วยไว้กลางสวนทุเรียน
แต่โคนต้นกล้วยมันมีหัวปลีโผล่ออกมา
ชูเหมือนลักษณะเป็นดอกบัวแบบนี้ค่ะ
มีเครือกล้วยสภาพลูกดกสมบูรณ์โผล่มาด้วย
คุณแบบนี้ มันไปโผล่ตรงที่ที่ฐานได้
พอมันโผล่แปลกมันก็กลายเป็นเรื่องแปลก

เขาก็ต้องไปนับกันว่ามันมีกี่ลูกกี่หวีกี่เครืออะไรก็ว่า

เจ้าของสวนเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนหน้านี้ได้มีการฟันหน่อกล้วยรอบต้นใหญ่ทิ้ง
เพื่อให้ต้นใหญ่เนี่ยมีโอกาสเติบโตมีลูกสมบูรณ์ เหลือไว้เพียงสามต้นแต่ปรากฏว่ามีปลีกล้วยเนี่ยชูออกมาเหมือนดอกบัวโผล่ออกมาตอนนั้นพอไปเห็นก็ตกใจแปลกใจแล้วก็ดีใจค่ะครับ
ตอนแรกเห็นเนี่ยเห็นแค่หัวปลี
พอหลายวันผ่านไปเฮ้ยมันมีลูกออกมาก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีกค่ะ

แต่เครือมันเล็กผิดธรรมชาตินะ
แต่เขาบอกว่าก็สวยดีนับไปนับมา
ห้าหวีคุณคะ มีทั้งหมดยี่สิบเก้าลูก ห้าหวี อ๋อห้าหวียี่สิบเก้าลูก

เหรอฮะ ใช่เขาเลยบอกว่าไม่ตัดหรอกเพราะอะไร
เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะให้โชค
ก็เลยกลายเป็นภาพที่เห็น
สองมือพนมแบบนี้พร้อมกับจุดทูบนะคะ

ถัดจากต้นไม้ พาไปดูสัตว์ให้โชคกันต่อเลยนะคะ

ตัวอะไรคุณดูสิ ใช่ตะภาพน้ำชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าพญาปลาค่ะ ตะภาพเหรอฮะ
นี่อยู่ที่ตำบลแม่ตำอำเภอเมืองพยาวนะคะ
คลานพญาปลาตัวนี้เนี่ยมันคลานเข้าไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สามทับสี่
ของนางรุ่งเรืองถูกจิตวัยห้าสิบปีเจ้าของบ้าน
เธอบอกว่าอุ้ยพญาปลามาให้โชคฉันแล้ว
เธอบอกเธอนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเห็นอะไรดำตะคุ่มตะคุ่ม
คลานเข้ามาข้างบ้านรีบไปตระคุบจับตัวเอาไว้
น้ำหนักมันประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมได้
ตอนแรกก็จะเอาไปปล่อยที่คลองแม่ตำที่อยู่หน้าบ้านแล้วล่ะ
แต่เพื่อนบ้านมาเห็นบอกเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อย
นี่นี่ให้โชคแน่นอนมาให้โชคแน่นอน
ขอแป้งรูปแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งปล่อย

เห็นเลขเขาบอกเห็นสองตัวบ้างสามตัวบ้าง

เห็นไหมเห็นไหมดูสิ นี่ไงนี่ไง
ปิดท้ายกันหน่อยแล้วกันไปที่เต่าตัวใหญ่ครับ
อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา

เต่าอะไรกระดองสีขาวไม่เคยเจอเลยคุณพันธุ์ใหม่ปะเนี่ย

ขาวโพนไปหมดเลย

สงสารน้องเต่าคุณผู้ชมเอาจริงนะมัน

คุณใช่กำลังจะบอกเหมือนกันว่าสิ่งที่เต่าไม่ชอบที่สุดเนี่ย

มันอยู่บ้านเลขที่สี่สิบแปดทับสองนะฮะ
เขาบอกว่าลูกชายขี่รถจักรยานยนต์
ออกไปท้ายหมู่บ้านแล้วก็ไปเจอเต่าคลานมาขวาง

จนตอนนี้น้ำหนักเขาชั่งดูเอ๊ะ เก้าจุดแปด กิโลกรัม
ยาวหัวถึงหางสิบแปดจุดห้านิ้วกระดองกว้างสิบหกนิ้ว
ชาวบ้านพอรู้เรื่องก็เลยพากันไปทำแบบนี้เอา
มันหงายท้องเอาแป้งไป โรยมันแล้วก็เห็นเลขมาสี่ตัว

ทั้งหมดทั้งมวลย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุค
คุณผู้ชมรับชมแล้วใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะครับ
ว่ามันเป็นยังไงเรื่องของตัวลงตัวเลขยังไง

มาดูเดี๋ยวรอรุ้นอีกสองวันใช่ไหม

เดี๋ยวรอลุ้นว่าเต่าจะนำโชคหรือเปล่า
หรือว่าเป็นบ้างไฟพญานาคนำโชค